กันแต่ถ้าใครชอบหอยทอดมาทางนี้นะจ๊ะที่จังหวัดราชบุรีร้านนี้ก็ขายมานานกว่าสี่สิบปี
ลับอยู่ที่ไหนรีบไปเลยจ้า
นี่เป็นไงหอยทอดดิฉันสู้ซ่า คืออยากให้ทีวีมีกลิ่นนะคะ
เฮ้ย ถ้ามันซู่ซ่าขนาดนี้เขาใส่โซดาลงไปป่ะ ใช่ไหม เฮ้ย
กระทะร้อนไงคุณเจอกับหอยทอดแล้วก็พวกเครื่องเทศเครื่องปรุง มันสุดเกินจะบรรยาย
เล่นเอาน้ำลายสอเลยทีเดียวนะจ๊ะร้านนี้ชื่อว่าร้านหอยทอดนายเชียนค่ะ
อยู่ที่ซอยเสรีนิยมหรือว่าซอยโรงเจบ้วนพกตั้ว
ถนนแสงชูโตเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ร้านนี้นะเหมือนจะเป็นร้านธรรมดาร้านเล็กนะ
แต่ลูกค้าต่อแถวเข้าคิวรอซื้อกันแบบไม่ขาดสาย

ว่ามันอร่อยมันมันดีแป้งกรอบนอกนุ่มใน
ส่วนหอยที่ใช้ก็เป็นหอยแมงผู้ทั้งสดทั้งตัวใหญ่
โอ้โหแบบว่าได้ใจไปสุดนะคะ
สำหรับเจ้าของร้านค่ะคือคุณเสน่หรีเงิน
เป็นทายาทรุ่นที่สองของคุณพ่อวิเชียนแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคนที่สืบทอดตำนานร้านหอยทอดโพธารามชื่อดังนี่แหละ
เคล็ดลับสูตรเด็ดสูตรพิเศษว่า
อยู่ที่น้ำแป้งและการผัด

เวลาที่ผัดเนี่ยนะคะทางร้านจะเทน้ำแป้งสูตรพิเศษลงไปก่อน

ตามด้วยไข่ไก่แล้วก็ทอดจนกระทั่งแป้งสุก
แล้วค่อยใส่หอยแมลงผู้สดตัวใหญ่ผัดลงไปคลุกเคล้านะคะ
หลังจากนั้นก็ทิ้งแป้งไว้ให้สุกจนเหลืองกรอบ
ระหว่างนี้ค่ะก็จะผัดถั่วงอกปลอดสารที่เป็นของขึ้นชื่อเมืองโพธารามด้วย
ตามด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำส้มสายชู
เสร็จแล้วค่ะตักใส่จาน

ยหน้าด้วยพริกไทยผักชีต้นหอมซอยนิดหน่อย

น้ำจิ้มสามรสทางร้านเขาก็เสิร์ฟมา

ใช่มันก็จะเปรี้ยวหวานเผ็ดเล็กนะ
นี่แหละคุณที่เรียกว่าเป็นเคล็ดลับถูกใจลูกค้ามานานกว่าสี่สิบปี
ส่วนราคาขายก็ถูกใจเหมือนกัน

ก็สี่สิบบาทค่ะคุณชนะคุณใบตอง
ถ้าคุณผู้ชมนะเห็นแล้วอยากจะไปทาน
ก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามเส้นทางหรือสั่งจองได้ค่ะ
เปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มครึ่ง

ร้านอยู่ที่บริเวณหอนาฬิการิมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง
เขตเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีนั่นแหละจ้า
ยังบ่นเลยดูรายการตลอดข่าวน้ำหนักขึ้นเพราะบางคนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแต่บางคนแค่อ่านเมนูก็อ้วนแล้ว